ต่อกันที่บทสรุปของวอเล็กบอลหญิงปีที่แล้วกันบ้างดีกว่า
สำหรับนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยนะคะ ผลงานถือว่ายอดเยี่ยม
มีเกมหนึ่งชนะบราซิลที่ถือเป็นเบอร์ต้นของโลก
ติดตามบทสรุปของพวกเธอในปีที่แล้วกันค่ะ
ขึ้นมารับไม้ต่อผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ
สำหรับดานัยศรีวัชระเมธากุลหรือโค้ชด่วน
หลังโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรวางมือไปเมื่อปีที่แล้ว
ผลงานในปีแรกต้องบอกไม่ธรรมดา

ในสนามแรกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้
แต่ในสนามที่สองประเดิมเก็บชัยชนะ
เอาชนะทีมเต็งอย่างบราซิล สาม เซตรวด
ต่อด้วยสนามสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
เอาชนะสองทีมชั้นนำของโลกอย่างอิตาลีและตุรกี
ส่วนวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์
สาวไทยใกล้เคียงกับแชมป์สมัยที่สาม
แต่น่าเสียดายที่เกมรอบชิงชนะเลิศ

แต่สุดท้ายแพ้ต่อญี่ปุ่น สองต่อ สาม เซต
ซึ่งในรายการนี้บุ๋มบิ๋มชัชวอนโมกศรี
ยังคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยม
เทียบชั้นกับคิมยอนคยองของเกาหลีใต้
โดยรายการก่อนหน้าชัชชุออนยังคว้ารางวัลนี้
ในศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย

นับว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของชัชชุออนโมกศรี
ลูกยางสาวทีมชาติไทยยังไร้เทียมทานเมื่อคว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยที่ สิบสาม
ก่อนปิดฉากในศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ทีมสาวไทยคว้าอันดับสองของกลุ่มคว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศญี่ปุ่นได้อย่างสวยงาม
วอเล็กบอลชายผลงานปีนี้ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้คือพัฒนาผู้เล่นระดับเยาวชนขึ้นมา
เห็นได้ในวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่าน

นับว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุด

วิพากษ์วิจารณ์ผลงานในศึกชิงแชมป์เอเชีย

ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เป็นสมัยที่ แปด
หลังเอาชนะอินโดนีเซีย

เตรียมเฝ้าจอรอชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอาไว้ให้ดี

วอเล็กบอลรายการระดับเอเชียถึง สิบเอ็ด รายการ
วอเล็กบอลสโมสรชายและหญิงชิงแชมป์เอเชีย
รวมถึงวอเล็กบอล เอ วี ซี คัพชายและหญิง
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี